ในช่วงแรกแบบนี้คึกคักกันหน่อยยิ่งช่วงต้นสัปดาห์วันที่หก มกราคมค่ะ
ผมอยากให้คึกคักด้วยเรื่องของการแข่งขัน
แต่น้องเหล่านี้เขาลงไปแข่งโอ้โหสนุกสนานโหดปัญหามาก
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ

ส่วนเนี่ยลูกรังครับ รุ่น

ดิฉันว่ารองเท้าก็คับนะคะ

แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยแข่งขันกันจริงเอาจริงเอาจังเลยครับ
กับการแข่งขันฟุตบอลบุรีรำ

ถูกจัดขึ้นที่สนามเวียน
สแรสะเดาสเตดียม
ที่บุรีรำใช่ไหมก็จะมีแบบว่าเป็นชื่อ
ระหว่าง ชนเผ่า

ที่แบบว่าเป็นการแข่งขันพื้นบ้านท้องถิ่นนะ
แล้วที่บอกว่าชื่อสนามมันชื่อแปลก
ถ้าผมออกเสียงออกภาษาผิดผมขออภัยด้วยนะครับ

แต่ที่บอกว่ามีคำว่าสะดาวด้วย
ก็เพราะว่าเขาแข่งอยู่ที่บ้านสะดาว
อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ

คือเอาเยาวชนมาแข่งขันกัน

และรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปี
มาแข่งขันมีถ้วยรางวัลด้วยนะ

มีทีมส่งเข้าแข่งขันถึงสิบทีม
ชิงเงินรางวัลนะครับ

ชิงเงินรางวัลรวมแล้วเนี่ยนะครับก็หมื่น

โอ้โหสำหรับเด็กเนี่ยถือว่า ไม่น้อย เลยนะเป็นการพบตำรวจ

แล้ว ที่มันกว่าการ แข่งขันก็คงจะเห็นว่าเป็นการพากย์นี่แหละครับ สายนะครับของการแข่งขันนะฮะ

ไม่ต้องตามบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลมานะ

คุณเจวรปัตรนี่อยู่ไทยรัฐนิ่งเลย

คุณชนะนี่แทบไม่มีโอกาสได้ภาคแล้ว
เพราะว่าน้องคนนี้ยึดงานไปหมดแล้วครับ

นี่เด็กคนนี้สุดยอดเป็นนักฟุตบอล
แล้วก็เป็นผู้บรรยายเกมการแข่งขันไปด้วย

ไปดูลีลาของน้องเขาหน่อยว่าเขาสุดยอดขนาดไหนครับ
ประตูของสวนสุนิรันดร์ ดิฉันฟัง
ไม่ค่อยทันค่ะ เดี๋ยวได้อีกที มีบางจังหวะน้องเขาเล่นมุกด้วย

บอลออกข้างอ้าวลูกนี้เป็นการเล่นในจังหวะ สิบเก้านาฬิกา

ลูกทุ่ม สิบเก้านาฬิกา

ใครเหนื่อยใจ ใครเหนื่อยใจ
น้องเขาตอนเล่นมุกกับน้องเขาดูน่ารัก
แต่พอคุณอธิบายไม่น่าเลย
ก็นี่ไงลูกทุ่มสิบเก้านาฬิกา
ใครเหนื่อยใจ ถอนหายใจทำไม
แต่น้องเขาเก่ง น้องเขา เก่ง คุณ เห็นไหม ไหวพริบ ดี เกมนี่ สูสีกัน นะครับหลังจากหนึ่งประต
นี่อนาคตโตขึ้นนี่คุณชนะอายเลยนะ
ลูกทุ่มคุณมีไหมมุกอย่างนี้สิบเก้านาฬิกาคุณมีไหม
แล้วก็สร้างสีสันภายในงานนี้เป็นอย่างดี
มันเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่ช่วยสร้างสีสัน
แล้วก็เป็นงานที่สร้างความสามัคคี ถูกต้อง
เด็กน้องหนูในชุมชนเขาได้มาร่วมแข่งขันกันแล้ว
ผมอยากเล่า คือผมเองเนี่ยนะก็ได้ผ่านการเป็นเด็กมาก่อน ยังไงคะ

ยิ่งถ้าเท้าเปล่ายิ่งมัน ไม่ต้องใส่อะไรเลยมันมันยังไงอะคุณ
คือคุณก้องห้วยไร่เขามีโครงการเตะฟุตบอลแบบไม่ใส่รองเท้าเหมือนกัน
เขาบอกว่าเด็กสมัยก่อนต่างจังหวัดเขาเตะกันแบบนี้จริง
จริงเพราะว่าเงินซื้อรองเท้าก็ไม่มี
มันไม่เจ็บเท้าเหรอคะเจ็บครับนั่นแหละคือความมันแต่มัน
มันจริงแล้วยิ่งถ้าเตะหน้าฝน

โหเป้ากางเกงขาดกันไหม โอ้ย
อกด้วยแต่ก็เป็นความสนุกสนานของเด็กในชุมชนเขาก็มีการจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยนะคะ
ก็ติดตามกันไปเด็กเก่งเราก็สนับสนุนนะ
เผื่อดีไม่ดีติดทีมชาติ
อันนี้จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเด็กที่บางคนเขาโตขึ้นมาเป็นทีมชาติ
หลายคนเขาก็โตมาจากฟุตบอลแบบนี้
ฟุตบอลเนี่ยอย่างนี้บ้านอย่างนี้เหมือนกันนะสนับสนุนกันไปนะคะ